คุณผู้ชมอาทิตย์หน้าสิงเจียอยู่อีสิงนี้หัวชาย
จีนเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม

เมื่อคืนนี้ค่ะแม่อ้ำพัชราภาของเรานะคะ

เธอโพสต์รูปนะคะสามชุดด้วยกัน

เมื่อคืนนี้อย่างที่บอกเธอลื้อชุดมาเลยนะคะ
จากตู้แล้วก็มาโพสต์ให้แฟนคลับได้ดูกัน

ช่วยเลือกเหรอ ชุดสองแล้วก็
ฉันจะใส่ชุดไหนดีนะคะปรากฏว่าคุณผู้ชม
แล้วนะคะชุดหนึ่งกับชุดสามใช่

ปรากฏว่าเป็นชุดที่สามคุณผู้ชม

ดูท่าจะถูกใจแฟนคลับมาก
นี้ถามแฟนคลับแล้วไฮโซโพกเขาเลือกชุดไหน

แต่ว่าคำตอบที่น่ารักมากจากแฟนคลับก็คือว่า
แม่อ้ำใส่ชุดไหนก็น่ารักไปหมดล่ะค่ะ
พูดถึงเรื่องอ่างเปล่าปีที่แล้วจำได้ไหม
ตุดจีนมีอาเฮียมาให้อังเปล่าด้วย

ซึ่งนะคะตอนนั้นก็เป็นภาพประทับใจมาก
ก็แบบว่าเป็นคลิปที่เฮฮาในคลิปนี้นะคุณผู้ชม
นี่เอาซองแดงแล้วก็ยื่นให้เลย

ยังได้ซองแดงขนาดนี้เลย
ส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่มีชุดแบบเป็นตุ๊ดจิ้น
ชุดนี่คุณอ้ำเขาก็มีชุดคอลเลคชั่นสีแดงให้ดูเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะเรียกว่าเธอสวยทุกชุดจริงนะคะ
นี่ปัดไหล่ก็ได้นะแบบนี้ เบาก่อน

แล้วก็สิบสองตุดจีนใครมีอังปงอังเปล่า

ไม่ใช่ไงพี่แจ๊กกะลีนเธอต้องให้พวกเรา
เธอก็อายุอ้าวอยู่มาหลายปีไม่รู้เหรอเนี่ย
เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมดูภาพตามไปนะคะ

สีแดงไหนก็สวยหมดทุกชุดจริงค่ะ
ก็ขอให้เฮงนะคะทุกคนค่ะ